คุณผู้ชมค่ะมาดูความหวานกันบ้างดีกว่านะคะหวานฉ่ำกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะ
ยกให้เลยค่ะพี่จ้าจ๋าแล้วก็พี่จี๊บวสุนั่นเอง
คุณผู้ชมใช้คำนี้ได้นะคู่นี้คลั่งรักคุณผู้ชม
นี่อันนี้ภาพเก่าช่วงวันวาเลนทงวาเลนไทยนะอุ้ยเงินเป็นล้าน

ให้ภรรยาสุธิรักไปแล้วก่อนหน้านี้วันเกิดคุณจ๊ะจ๋าใช่ไหมจำได้ไหม
จิ๊บเนี่ยเปย์เงินเป็นล้านเลยนะฮะ
ล่าสุดทั้งคู่นะควงคู่ไปฉลองฮันนีมูลหน่อยไปไหนดี
อากาศกำลังดีสวิสเตอร์แลนด์แล้วกัน

ขยันเดินขึ้นไปเลยนะไปถึงสวิสเตอร์แลนด์แล้วนะ

แล้วแต่ทริปนี้คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอุ๊ยตายแล้วบรรยากาศดี
ได้เลยทริปปั๊มเบบีหรือเปล่า
พี่จ้าจ๋าบอกว่ายังค่ะเพราะอะไรต้องถ่ายละครอีกสามเรื่องค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเออปุ๊บปั๊บรับโชคน้องมาที่สวิตช์ขึ้นมาอะไรยังไงนะฮะ
ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่ได้ไปฮันนีมูลที่ไหนเลยค่ะ
ก็เลยเนี่ยปีหนึ่งพอดีแล้วได้โอกาสที่จะได้เดินทางแล้วค่ะ

ไม่ใช่แต่พี่หรอกคนอื่นคงถาม
ใช่คนถามเยอะมากแต่เองก็ก็
ตอนนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างแน่เรื่องของละคร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่แบบวางแผนอนาคตในเรื่องนี้ค่ะก็ยังค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบควบคุมหรืออะไรนะคะ

สัมภาษณ์ทุกคนเขามีสามีไปหมดเลย

งั้นร้องดังต่อกันไปยาวเลยจ้ะพี่แจ๊คจ๋า
เพราะอีกคู่นึงเนี่ยก็เป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามัน
กำลังพูดถึงคุณแอร์พันธิลาแล้วก็สามีเธอคุณไอซ์ไง

นี่เพิ่งจะเข้าสู่ประตูวิวากันไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ตอนนี้เขาแพลนที่จะมีเบบีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่ค่ะวันเกิดฝ่ายชายที่ผ่านมา
แอร์เขาก็จัดเต็มเลย

วยพรสามีแบบหวานสุด
ของขวัญวันเกิดปีนี้ค่ะทั้งคู่ตั้งใจมากก็คือ
การตั้งท้องให้ทันคลอดในปีหน้า

เพราะปีนี้เป็นปีเสือแต่ปีหน้าจะดี
เขาเชื่อกันว่าลูกคนแรกเนี่ยจะหนุนนำคำจูนพ่อแม่

ภารกิจหลักตอนนี้ของสาวแอร์คืออะไรรู้ไหม
เร่งการถ่ายทำละครที่เหลืออีกสองเรื่อง
ให้ทันกำหนดใส่ตัวอ่อนปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ

ก็คือยังไม่จบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพลนที่จะมีน้อง

เดี๋ยวเผื่อละครมันแบบค้างคาอยู่
เดี๋ยวเผื่อวันไหนที่เราแบบว่าเพิ่งไปใส่ตัวอ่อนมา
แล้วเราจะทำงานไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเป็นภาระ ค่ะแต่แอร์สวยขึ้นมากเลยเนาะ สวยขึ้นมากค่ะนี่ว่าออร่าเจ้าสาวผ่านไปแล้วนี่ก็เป็นออร่าว่าที่คุณ